อันนี้ก็พังต่อเนื่องเหมือนกันเป็น แฟนกัน ทะเลาะกันผู้หญิงน่ะหนีไปอยู่บ้านเพื่อน อะไร พัง อ่า
ไอ้ผู้ชายก็ตามไปตามไปถึงพร้อมคำขู่ที่ว่าไม่ออกมาบ้านพร้อมพลังพร้อมพังแล้วก็โคร่มแบบนี้ค่ะ โอ้โห ถีบซะ ใช่
เห็นไหมเขาไม่ได้ตะโกนอะไรนะ แต่ไอสิ่งที่บอกว่าไม่ออกมาบ้านพร้อมพังน่ะพิมพ์ พิมพ์ไปบอกแชทไปบอก ครับ อ๋อ แฟนให้ออกมา
บอกคนที่อยู่ข้างในบ้านซึ่ง แฟนอยู่ข้างในบ้าน แฟนเลยตอบกลับมาว่าไม่ใช่บ้านกูหลังจากนั้นถีบแบบนี้เลยค่ะอ๋อ เอา
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมจริงเกิดขึ้นดูเวลาอยู่ตรงขอบขอบจอนะเห็นเลขศูนย์ศูนย์นะมันคือเที่ยงคืนกว่าแล้วอะค่ะ
แต่ลักษณะประตูเหมือนเป็นร้านอะไรสักอย่างหรือเปล่า
แล้วก็บอกว่าพอดีมีคนมาทำทำร้ายทรัพย์สินค่ะเป็นนุ่มหัวร้อนไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวเข้ามาทำทำลายร้านค้า
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืนเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา
ทีนี้ค่ะนักข่าวนะไปที่ร้านร้านนี้เลยอยู่แถวดินแดงค่ะคุณผู้ชม
แล้วเอ๊ะไอ้ข้อความที่โพสต์บอกว่าไม่รู้จักเป็นการส่วนตัว
เราไปเจอกับคุณแอนเรียกแบบนี้ละกันคุณแอนอายุยี่สิบสี่ปีบอกว่าบ้านนี้ เป็นบ้านของลุง
คือนายกัมพลศรีศุกร์คุณลุงอายุเจ็ดสิบสามแล้วแล้วเขาก็เปิดข้างข้างล่างเนี่ยเป็นร้านขายของชำอะนะคะ
ทีนี้วันที่เกิดเหตุน่ะทางคุณแอนบอกว่าเพื่อนเพื่อนชื่อแพรมาขอนอนที่บ้านหน่อย
เพราะว่าแพร่น่ะทะเลาะกับแฟนแฟนคือในแปงนายวัชรพลวันหวัง
ทีนี้แปงน่ะก็คือคนที่อยู่ในคลิปโอ้คุณผู้ชมอันนี้คือตอนที่เขารักกันนะ
รักยังหวานนะโอ้ดูรักกันมากนะ มีความสุขอะ
ใช่ คือเขาบอกว่าแปงผู้ชายเนี่ยนะมาตามแพร่น่ะกลับบ้านมาสักประมาณตอนเที่ยงคืนสิบห้าค่ะ
ส่งรูปถ่ายรูปประตูหน้าร้านมาให้ดูก่อนแล้วก็เขียนข้อความไม่ออกมาบ้านพร้อมพัง
แพร่ก็เลยตอบไปว่าไม่ใช่บ้านกูแล้วหลังจากนั้นโครม ถีบเลยค่ะ
คือแปงน่ะถีบประตูประตูมันยังไม่ได้พังมันยังไม่ได้แตกอะไรนะ
แต่ทีนี้ส่งข้อความมาอีกรอบหนึ่งบอกว่ารอบสองไม่ใช่จากทีนแน่
หลอกให้เสียเงินแบบนี้ต้องมี อะไรมาแลกเปลี่ยนเนี่ยแล้วหลังจากนั้นน่ะอืม
ก็วิ่งหนีไปทีนี้ค่ะทางฝั่งเจ้าของทางฝั่งแอนเนี่ยนะก็เลยบอกว่าแพรเนี่ย
แฟนเธอมันทำแบบนี้งั้นติดต่อไปหาแปงซิแปงจะได้มาชดใช้ค่าประตูที่ร้านที่มันเสียหายเนี่ย

เนี่ยทีนี้คนที่คุยด้วยยังงงเลย
บอกฮะเดี๋ยวก่อนกันโชคทรัพย์อะไร

แล้วก็บอกว่าเนี่ยจะเรียกมากกว่า

ฝั่งผู้เสียหายเองเขาก็ไปแจ้งความไว้แล้ว
สอนอดินแดงลองฟังเสียงคุณแอนค่ะ
อ้าวคุณทะเลาะกัน๒คน
เสียหายด้วยเพราะว่าเรา
ทำมาหากินอะพี่มันไม่ใช่เรื่องที่แบบ คือคุณทะเลาะกันสองคนแล้วแบบมาลงที่คนอื่นได้ยังไงเข้าใจไหม นี่ไงกลายเป็นว่าอ้าวคุณทะเลาะกันสองคนแต่ว่าพอเพื่อนมานอนบ้านไงฝั่งผู้ชายก็เลยมาแบบเนี้ยทีนี้ค่ะทำยังไงอะ
ทางคุณตาเจ้าของบ้านเนี่ยนะคะก็บอกว่าเหตุการณ์นี้มันผ่านไปก็เป็นสิบวันแล้วนะคะ
ทีนี้ฝั่งแปลงน่ะเขายังไม่ได้มารับผิดชอบอะไรเลย
ตอนนี้เดือดร้อนมากเลยเพราะว่าประตูหน้าร้านมันเป็นบานเลื่อน
แล้วทีนี้โดนถีบต่อให้มันไม่แตกก็จริงค่ะแต่ว่ามันก็เบี้ยวไปอะ

ความคืบหน้าทางคดีตำรวจว่ายังไงบ้าง
ตำรวจสอนอดินแดงออกหมายเรียกครั้งที่หนึ่งนะให้แปงมาให้ปากคำ
แล้วก็มารับทราบข้อกล่าวหาถ้าแปงยังไม่มา
เดี๋ยวหมายเรียกครั้งที่สองจะตามไปแต่ถ้าครั้งที่สองยังไม่มาอีก
แล้วก็หมายจับไปถึงแน่นอนค่ะเบื้องต้นเนี่ยทางฝั่งผู้เสียหายเอง
เขาก็เรียกค่าซ่อมประตูเนี่ยสามหมื่นบาทนะคะ ครับ
เดี๋ยวรอดูนะว่าในแปงจะออกมามอบตัวกับตำรวจไหมนะคะ